อาคารกีฬาเวทสองครับก็ปราศัยใหญ่แล้ว
ขอให้เลือกเป็นนายกครับ นี่ฮะ
จังหวะทักทาย บรรดาผู้มาสนับสนุน
พลังประชารัฐและพลเอกประวิทธิ์
ท่านบอกว่าจะทำภารกิจสุดท้ายในชีวิตเพื่อประชาชน
และย้ำว่าทุกนโยบายที่หาเสียงไว้

ขอให้เชื่อมั่นว่าจะสามารถนำพาประเทศไทยไปสู่ความรุ่งเรือง
หากเลือกมาเป็นนายกประเทศชาติจะไม่วุ่นวาย
ก้าวข้ามความขัดแย้งไปด้วยกันครับ
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย แหมอย่างนี้ค่อยได้ ใจชื้นหน่อยนะครับ มีเพียงภารกิจเดียว
ที่จะเป็นภารกิจสุดท้ายในชีวิตผม คือการตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน สร้างความเจริญ

ทุกนโยบายที่ผมรับปากพี่น้องประชาชน

ผมจะทำเชื่อผมจะทำทันที